ครั้งแรกในชีวิตของเธอกับการตีแผ่ชีวิตทุกมุมมอง
ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับ

เมื่อวานก็มีนักเตะของการท่าเรือมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ก็พูดถึงเรื่องราววัยเด็กวัยเรียนวัยทำงาน
ที่สุดท้ายเป็นที่รู้จักในฐานะนักธุรกิจหญิงชั้นนำของประเทศ
แล้วก็ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางกีฬา
เริ่มต้นเป็นผู้จัดการทีม กีฬาคนพิการก่อนทีมชาติไทย

จากนั้นมาทำสโมสรบอลชายการท่าเรือนะครับสโมสรเก่าแก่
ก็จะมอบให้แก่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย

หนังสือเล่มนี้อยากจะสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่

แล้วก็เป้าหมายสำคัญคือการพาบอลหญิงทีมชาติไทยไปบอลโลก
รอบสุดท้ายให้ได้เป็นครั้งที่สองติดต่อกันนะครับ
ในหนังสือก็จะมีทั้งเรื่องที่สมหวังผิดหวังความสุขความทุกข์นะคะ
ทุกสิ่งนะคะตั้งใจจริงที่จะทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ท้อใจหรือหมดกำลังใจ
ว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอนะคะ
ในหนังสือจะเห็นได้เลยว่าแป้งเองก็ชีวิตก็มีทั้งล้มลุกคลุกคลาน
อย่างที่เรียกว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ต้องผ่านอุปสรรคผ่านสิ่งต่างมามาก
ในวัยแบบเรานะถ้าเนี่ยประมาณสักสี่สิบกว่าเนี่ยจะได้แบบนี้ไหม

ไม่น่าได้ค่ะ ดูแลร่างกายดีมากนะ

คือผมว่าเขาใช้ชีวิตแบบเครียด

ไม่ใช่แบบอยู่แต่กับงานอย่างเดียวนะครับ